สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามพบกับดิฉันวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกมนะคะ
วันนี้มีการชิงชัยเหรียญทองกันเป็นวันที่สามแล้วค่ะแม้ว่าพิธีเปิดอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะจังหวัดสมุทรสาครก็สามารถคว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันได้แล้วค่ะ
การแข่งขันโบว์ลิ่งประเภทหญิงคู่ในนครสวรรค์เกมนะคะที่เมเจอร์โบว์ฮิตนครสวรรค์ภายในศูนย์การค้าวีสแควร์ค่ะ
วันนี้เป็นการแข่งขันรอบสะสมคะแนนรอบที่สอง หลังจากเมื่อวานนี้นะคะ นันมนัสฉัตรชัยสิริ และก็วิไลลักษณ์สงวนสัตว์
ช่วยกันทำคะแนนให้สมุทรสาครไปถึง สองพันหกร้อยห้าสิบแปด คะแนน ทิ้งห่างนครราชสีมาที่ตามมาเป็นอันดับที่สองถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง คะแนนค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะดวงพรและยานีแซ่เบ๊ค่ะสองพี่น้องจากจังหวัดสมุทรสาครช่วยกันโยนทำคะแนนได้ สองพันสามร้อยสามสิบ คะแนนได้เพียงแค่เหรียญทองแดง
ขณะที่กัตตพรสิงห์บุปผาและธัญรัตน์อภิพงษ์ธนชัยคู่ของสระบุรีทำไปได้ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า คะแนนได้แค่เหรียญเงิน
ส่งผลให้คู่ของนันมนัสฉัตรชัยสิริและก็วิไลลักษณ์สงวนสัตว์คว้าเหรียญทองแรกให้กับจังหวัดสมุทรสาครในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ไปครองค่ะ
ต่อกันที่บาสเก็ตบอลชายรอบแรกสายเอที่สนามกีฬา สี่พัน ที่นั่งนะคะ
ทีมนครราชสีมาแชมป์เก่าชุดสีขาวค่ะลงสนามนัดแรกพบกับทีมสุราษฎร์ธานี โดยทีมเมืองโคราชก็นำมาโดยผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทยอย่างอรรถพรเลิศมาลัยพรนะคะ
แล้วก็อดีตทีมชาติหลายคนค่ะอาศัยการประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมและการชูตได้อย่างแม่นยำเอาชนะสุราษฎร์ธานีไปได้ เจ็ดสิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ
เก็บชัยชนะนัดแรกไว้ได้นะคะโดยนัดที่สองของนครราชสีมาก็จะพบกับจันทบุรีในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ